ติดตามกันต่อเพราะว่ายังมีรายการดีให้ได้ดู
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมที่พลาดหวังวันนี้ไป

เรายังมีที่สวยสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้ไปท่องเที่ยวกันนะคะ
ในวันอาทิตย์นี้กับรายการโอ้โหไทยแลนด์
สัปดาห์นี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเมืองที่มีแต่ร่ม
เพราะว่ามันคือเมืองฝนแปดแดดสี่จังหวัดระนองค่ะ
ก่อนจะไปเที่ยวกันนะคะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ของจังหวัดระนองกันก่อนไปที่บ้านเทียนสือ

เพราะว่ามันคือบ้านของพระยาดำรงสุจริตธรรม
เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดระนอง
ภายในบ้านก็จะมีเนี่ยค่ะข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
ให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
ใครชอบเรื่องราวย้อนยุคย้อนยุคไปกันได้

แช่น้ำร้อนที่บ้านพรรัง

ผ่อนคลายมาแช่น้ำร้อนได้
ท่ามกลางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
สบายตัวสบายใจผ่อนคลายกันไปด้วย
และถ้าใครนะคะอยากไปเที่ยวจังหวัดระนอง

รักโลกรักธรรมชาติมาแนะนำ
ที่พักที่มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะชอบแบบเป็นบ้านก็มีเป็นบ้านพักเป็นหลังกลางเต็นท์ก็มี
และที่ดิฉันปั้นกลมแงะคำอยู่อันนี้คือเขาเรียกว่าสวนแขวนแบบญี่ปุ่นคุณผู้ชม
หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโคเกะดามะนะคะเป็นสวนแขวนเขาจะใช้ดินเหนียวในการปลูกแทนกระถางต้นไม้
ช่วงนี้อากาศแบบนี้เหมาะมากเลยและนี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่เป็นกิจกรรมของทางรีสอร์ทของเขาก็คือ
การทำผ้ามัดย้อมที่อาศัยความชำนาญมากมากลายที่ออกมาสวยขนาดนี้ไม่ใช่ง่ายเลย
อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงมีกิจกรรมอะไรดีมีเรื่องราวสนุกสถานที่ท่องเที่ยวสวยยังไงบ้าง
รายการนี้ดูแล้วก็เพลินจริงพิธีกรก็น่ารักด้วย
ค่ะพูดอีกก็ถูกอีกนะคะ
อาทิตย์วันหยุดว่างก็ดูรายการทางไทยรัฐทีวีของเรายาวไปนะคะ